มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะตำรวจบางเขนค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีการไล่ล่าคนร้ายที่ลักรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็ซิ่งนะคะกลางถนนเนี่ยเรียกว่าหนีตำรวจสุดชีวิตเร่งเครื่องจนน้ำมันหมด
แล้วก็ทิ้งรถวิ่งหนีเข้าตลาดแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ
นี่ก็คือนาทีที่ตำรวจสนบางเขนขับรถ ไล่ตามนายปุณวิทย์หรือว่านายช้างนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาลักรถมอเตอร์ไซค์ค่ะคือไปเจอกันในซอยสุขาภิบาลห้าซอยห้า
เจอกันโดยบังเอิญคุณผู้ชมคะนี่เป็นเหตุการณ์ช่วงประมาณตีสี่เมื่อคืนนี้นะคะ

ช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะก็ปรากฏว่าคือพอเจอกันแล้วเนี่ย ครับ
เจ้าตัวก็มีพิรุธไม่ยอมให้ตำรวจตรวจค้นแล้วก็เร่งเครื่องหนีแบบนี้ค่ะ
ขับมุ่งหน้าไปถนนรามอินทราตำรวจก็ตามนะคะก็หลบไปหลายเส้นทางจนกระทั่งถึงทางเข้าตลาดคลองเตย
ปรากฏว่าในช้างเนี่ยหยุดรถแล้วก็ทิ้งรถวิ่งหนีเข้าไปในตลาดค่ะ

เนี่ยค่ะสุดท้ายตำรวจก็ตามคือถ้าหนีอย่างนี้ตำรวจก็ต้องตาม

ตามวิ่งตามจนกระทั่งเนี่ยค่ะจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะนายปุณณวิทย์หรือว่านายช้างเนี่ยก็ให้การบอกว่าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์มาจากอาคารพาณิชย์หมู่บ้านเสนานิเวศที่แขวงที่ลาดพร้าวนี่แหละนะคะ
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้มาตามถนนลาดประเขาซึ่งก็ต่อเนื่องกับถนนสุขาภิบาลห้า
ปรากฏว่าเจอตำรวจตำรวจก็เรียกให้หยุด ทีนี้คนคนมันมีความผิดอยู่ก็เกิดความกลัว เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เสพยาบ้ามาด้วยกลัวตำรวจตรวจเจอ
ก็เร่งเครื่องหนีหนีไปตามถนนต่างๆหนีไปทั่วเลยตำรวจก็ตามค่ะจนกระทั่งถึงหน้าตลาดคลองเตยปรากฏรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทิ้งรถมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนีเข้าไปในตลาดแล้วสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ
ซึ่งถ้าไปดูประวัติแล้วเนี่ยในช้างคนนี้ก็เคยก่อเหตุลักษัพเมื่อปี หกสาม ท้องที่สน.บังเขน สภ.คูคตนะคะจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็มาลักทรัพย์รถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่สนโชคชัยในครั้งนี้ล่ะค่ะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ